พาไปดูเรื่องแปลกกันหน่อยนะครับที่จังหวัดพิจิตร ไปเมืองพิจิตร

ไปดูกันหน่อยกับต้นโพที่ไม่ธรรมดาเพราะว่ามันมาเป็นโพสีชมพู
ให้โลกของเราได้รู้
เป็นไงเอามาให้ดูนี่สีชมพูอย่างเดียวไม่พอมีสีขาวด้วยครับ
สวยงาม แปลกแต่จริงโอ้ต้นโพนี้อยู่ที่โคนต้นโพใหญ่
หน้าโบสถ์วัดศรีบัวทองตะบนศรีบัวทองอำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทอง
เขาบอกว่ามีลำต้นที่สูงประมาณสักเมตรห้าสิบอะ
ลักษณะนะครับใบเนี่ยสีชมพูแล้วก็ขาวแบบนี้ไม่ได้มาเป็นเฉพาะช่วงนี้นะ
แต่เป็นแบบนี้มานานสี่ปีแล้ว
และยิ่งในช่วงนี้เขาบอกว่าแตกหน่อออกมาเยอะแยะมากมาย
คือเขาสร้างเอาไว้เนี่ยนะครับคือต้นโพเนี่ยเขาไม่ได้สร้างหรอก
แต่เรื่องของเรื่องเนี่ยคือมันมีความมหัศจรรย์เกิดขึ้น

เขาบอกว่าต้นโพต้นนี้นะพอมันเติบโตขึ้นมาเรียกได้ว่าให้โชคให้ลาบ
แล้วทีนี้ชาวบ้านแถวนี้เขาก็เรียกต้นโพต้นนี้ว่าโพเงินโพทอง
ไม่เชื่อไปลองฟังเสียงยืนยันจากชาวบ้านเขาดูครับ
ว่ามันต้องมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรอย่างหนึ่งครับนะครับ
ที่เกิดอัศจรรย์ขึ้นมาแบบนี้ครับ
ชาวบ้านที่นี่นะพื้นที่ที่นี่เนี่ยเขาเรียกว่าโพเงินโพทอง
เขามาแบบว่ามาให้คุณกับวัดศรีบัวทองของเราเขาว่างั้นครับ
ส่วนทางด้านเจ้าอาวาสวัดศรีบัวทองก็เล่าให้ฟังนะครับว่าที่มาที่ไปของเจ้าต้นโพต้นนี้มันมาเป็นอย่างไร
ก็คือต้นโพเงินโพทองที่ชาวบ้านเขาเรียกเนี่ย
ต้นนี้เกิดขึ้นเมื่อสี่ปีที่แล้วที่ผ่านมาทางวัด
ตอนแรกเนี่ยเขาสร้างโบสถ์แล้วพบว่าจุดที่บริเวณจะสร้างโบสถ์เนี่ยมีจอมปลวกแดงขึ้นอยู่
ที่กำลังจะสร้างนะทีนี้ทำไง
ก็ไปเอาดินเนี่ยดินของจอมปลวกแดงออกมากองเอาไว้ที่บริเวณใต้ต้นโพเก่าแก่หน้าวัด
พอทำแบบนี้แล้วต่อมาพบว่ามีต้นโพมันเกิดขึ้นมาใหม่
มันเกิดขึ้นมาแล้วก็มีใบสีขาวนวลแล้วก็สีชมพูที่ดูแล้วเห็นเป็นแบบนี้
อย่างที่บอกมันไม่ได้เพิ่งมาเป็นสีแบบนี้ในช่วงนี้สี่ปีมาแล้วที่มันเป็นแบบนี้
เป็นเรื่องน่าอัศจรรย์ใจชาวบ้านเขาว่าแบบนั้นหลังจากนั้นล่ะครับ
ชาวบ้านที่เขามีความเชื่อเรื่องของโชคลาภเขาก็ไปกราบไหว้บูชา
แล้วก็ไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขาเชื่อกันว่าอยู่ในต้นโพต้นนี้โพเงินโพทองเนี่ย
แต่ว่าเป็นสีชมพูกับสีขาวตัวใบมันนะนะทีนี้มันก็เลยเป็นเรื่องเล่าขานต่อกันมา
ชาวบ้านเขาก็เชื่อนะครับว่าที่เขาได้โชคได้รับก็ได้จากนี่แหละต้นโพเงินโพทอง
ก็เป็นความแปลกเป็นความเชื่อเป็นความมหัศจรรย์ที่อยู่คู่กับวัดศรีบัวทองที่จังหวัด
อ่างทอง คือพิจิตรเนี่ยมันเคยมีแบบนี้ หลายต้นมาแล้วคือแบบมีแบบนี้หลายที่
จริงอยู่กรุงเทพดิฉันก็เคยเห็น ที่อ่างทองคือมันมีหลายที่ไง อ๋อแต่จริงมันอยู่ที่อ่างทองใช่ไหม
ขออภัยขออภัยอยู่ที่อ่างทองไม่ใช่จังหวัดพิจิตรแต่ครั้งก่อนเราไปอ่านเนี่ย
ที่พิจิตร ถูกหลายพื้นที่ มีที่พิจิตรก็มีเหมือนกัน แต่ที่เนี้ยที่ให้ดูเนี่ยนะครับ
อยู่ที่ จังหวัดอ่างทองนะ เออวัดศรีบัวทองขออภัยขออภัยขออภัยอยู่ที่อ่างทองอ่างทองอ่างทอง ค่ะวัดศรีบัวทอง
มันมันอย่างนี้แหละมันแบบหลายต้นมีหลายที่ไปให้ถูกเดี๋ยวจะสับสนนะพวกเราก็สับสนเพราะมันเยอะมาก